เรื่องยาเสพติดนะคะเสพแล้วคลั่งมีอีกที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีค่ะ
เสพจนหลอนแล้วก็เอามีดฟันลูกเลี้ยงอายุสิบสองขวบค่ะ
หลังจากนั้นก็จับลูกนะคะอายุหกเดือน
เก็บไว้เป็นตัวประกันตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมแล้วก็ช่วยเหลือเด็กออกมาค่ะ
ให้น้องออกมาดิ

ลูกหนูโดนฟันไหมหรือโดนอะไร ฟันหัวแล้ว ฟันตีนผมแล้วฟันตีนอะไร
พี่เด็กเด็กอยู่ไหนเด็กอยู่ไหน
ใช่ใช่

ฟันหัวใคร อ่ามันแล่นนี้ไปใช้หูครับ เด็ก
ท้ายเนี่ยนะคะนายสุรชัยรัตนภักดี
ผู้ชายคนนี้ค่ะซึ่งเสพยาจนหลอน
แล้วอุ้มลูกชายหกเดือนเป็นตัวประกัน
สุดท้ายเขาก็ส่งเด็กให้กับตำรวจนะคะ
ส่งให้ตำรวจเด็กก็ปลอดภัยแต่ว่าตำรวจเนี่ย
รีบควบคุมตัวเขาทันทีที่ได้เด็กกลับคืนมานะคะ
แล้วสังเกตที่มือของนายสุรชัยเนี่ยก็คือเปื้อนเลือดอยู่ด้วย
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบมีดเหน็บยาวหนึ่งฟุตตกอยู่
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งปีนหลังคาบ้านไม่ยอมลง
จนถึงเช้าวันนี้ก็ยอมลงมาเองแล้วเจอกับลูกเลี้ยงแล้วก็ก่อเหตุขึ้นค่ะ
เอามีดฟันหัวลูกเลี้ยงอายุสิบสองปีจนเลือดอาบ
เด็กเนี่ยโอ้โหมีดมีดเล่มนี้นะคะ
เด็กต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
แล้วตำรวจก็มาช่วยน้องอายุหกเดือนไว้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจเนี่ยสอบถามนายสุรชัยซึ่งก็ยังพูดจาวกวนไม่รู้เรื่องนะคะ
แต่ยอมรับบอกเสพยาบ้ามาจริง อ้างว่าเสพไปถึง ห้าสิบ เม็ด
แล้วปีนบ้านเพราะว่าเครียดทำไปเพราะว่าอยากจะฆ่าคน
เขาบอกเขาอยากจะฆ่าคนอยากจะฆ่านักข่าวด้วย
บอกนักข่าวว่าไปสั่งเสียญาติพี่น้องได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะอาการของเขายังยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ นี่ค่ะ ฮะ
ภรรยาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาพยายามห้ามสามี
ไม่ให้ทำร้ายลูกอายุสิบสองนะคะ
แต่ไม่ฟังเอามีดฟันหัวลูก

แต่ว่าคือมันมีความโชคดีตรงที่ว่ามีดเล่มนั้น มัน ยังไม่คม มาก ลูก ตอนที่พ่อจะฟันให้ อืม
แต่เหมือนว่าเขาคลั่งยาแล้วจำหน้าใครไม่ได้เลยค่ะ
แล้วตรงหัวมันกี่แผล หนูไม่รู้เลยหนู

เพราะว่าพอฟันปุ๊บหนูห้ามห้ามแล้วมันก็ไม่ยอมฟังอะ
แล้วก็ฟันเข้าไปที่หลังอะสี่ห้าทีเลย เมายาบ้า น่าจะใช่อะพี่